นาเธอสีนี้ไปด้วยกัน
แล้วไปสร้างสวรรค์
อยู่บ้านท้องนานามน
อย่าลงไฟแดง
ส่งสีแสงเผาหน้าเหี่ยวยน
จะพาไปรดน้ำมนต์
ล้างข่าวเป็นดาวบ้านนา ขอบคุณค่ะพี่เอครับสมกับเป็นคุณเอชายา
มิตรชัยจริงขนาดร้องเพลงของพี่ยิ่งยงยังมีความเป็นคุณเอชายา

ร้องไปแล้วร้องคำว่าอะไรบ้างฮะในจุดที่กลัวเผาเผาหน้า
มีเผาหน้า มีเผาหน้าเหี่ยวย่น

นะ ในตู้กระจกติดแอร์
ในห้องกระจกติดแอร์
แล้วทำไมไม่นั่งตากแดดจะได้จบ
เรียบร้อยเลยนะครับเพลงที่สองนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณป่าประกาศให้ถามก่อนว่าร้องได้แบบผิดคำ

จากเพลงของคุณยิ่งยงยอดบัวงามนะครับ

เพราะว่ามีจุดที่หวั่นใจกันอยู่หลายจุดเลย

สองหมื่นนี่เงินเยอะไหมป้า เยอะ เยอะสำหรับป้า เยอะ

พี่เอเห็นสองคนนั่งอยู่ข้างล่างน้ำตาคลอเลย

ที่ผมเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเหลือครอบครัวได้นะครับ

ผมรู้ว่าคนที่มาในรายการร้องได้ให้ล้านนะครับ
ครอบครัวเหลือเกินที่ยังลำบากจริง
เขาถึงต้องหนีร้อนมาพึ่งเย็นตรงนี้ ขอบพระคุณ

ให้มันพลาดจริง จ้ะ ขอบคุณมาก เยี่ยมเยี่ยม ร้องไห้เหรอคะป้าเล็ก เขา
ลำบาก ขอบคุณมากเลยนะคะ เพราะเงินอย่างเงี้ยป้าไม่มี

จะรับจ้างอีกเท่าไหร่ ถึงจะได้เท่านี้

กี่วันถึงจะได้ ไม่ใช่ วัน ห้าบาท วันหนึ่ง โลละห้าบาทวันหนึ่งได้
คุณมากเลย นะฮะ เนี่ยฮะความลำบากเนอะ

หรือแม้กระทั่งญาติห่าง ก็ยังมีความเอื้ออาทร
พี่เอค่ะ นึกถึงอกเขาอกเราเนอะถ้าเราจะต้องไปตกอยู่ในสถานการณ์อย่างป้าเล็กป้าจี๊ดเนี่ย
ก็คงจะเหนื่อยยากและทดท้อทรมานอย่างสุดแสนสาหัสเลยเหมือนกัน
แต่ก็ยังเห็นรอยยิ้มของทั้งคู่ด้วย
จริงแล้วเราอยากให้พี่เอร้องต่ออีกสักหลายเพลง
แต่ว่าวันนี้เวลาของรายการเราหมดแล้ว
อยากให้พี่เอเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านมาเชียร์พี่เอแล้วก็ป้าเล็กกับป้าจีสักนิดนึงค่ะพี่เอ
ครับวันนี้นะครับผมชายามิชัยนะครับมาร้องได้ให้ล้านร้องได้ให้บุญในวันนี้
ช่วยเหลือครอบครัวของป้าเล็กและป้าจี๊ดสิ่งหนึ่งเลยเนี่ยก็คือเราเกิดมาในโลกใบนี้แล้ว
เมื่อเห็นคนตกทุกข์ได้ยากนะครับอยากจะบอกเลยว่าช่วยกัน
รายการของเราก็เป็นเหมือนสะพานบุญเหมือนกันนะครับ
ถ้าเกิดว่าใครที่ลำบากจริงนะครับพอที่จะมีซุ่มเสียงร้องเพลงได้มาร้องได้ให้ล้านครับ
หรือถ้าใครร้องเพลงไม่เป็นอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับคุณผู้ชม
ช่วงหน้าครับพบกับรายการดีอีกหนึ่งรายการ
นั่นก็คือเกมต่อชีวิตพบกับพิธีกรที่ใจดีที่สุดในโลก
ชายามิชัยรอคุณผู้ชมอยู่ครับ
พี่เอคะวันนี้มาฝากเองเลยเนาะ

ปกติเห็นหนูฝากอยู่ป๋าฝากอยู่พี่ก็เกรงใจ
อย่าลืมดูเกมต่อชีวิตนะฮะรายการต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับ

แต่ถ้าอยากดูคุณชายามิชัยร้องเพลงนะครับ

อย่าลืมนะครับสิบแปดนาฬิกาตรงเลยนะครับ
ช่อง๓๒แห่งนี้นะครับร้องได้ให้ล้านตอนนี้เป็นตอนพิเศษนะครับ
ร้องได้ให้บุญจบแล้วก็เกมต่อชีวิตกันต่อ
คุณผู้ชมคะหลังจากจบรายการของเราอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องย้ายไปไหนค่ะ
เขาพูดไปแล้วค่ะ วันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดี

ตอนแรกก็มีเหมือนกันนะพูดกันจริงมันก็มีเหมือนกันว่า
เวลามีไม่มองเห็นพี่น้องแต่ว่าเวลาลำบากเนี่ยเห็นพี่น้อง
แต่นี้พอคิดไปอีกทีน่ะ คือเขาไม่รู้จะไปตรงไหนแล้วอะ

ทำไมเราถึงจะต้องมาตกอยู่ในสภาวะนี้
ใช่เออเออเนี่ยเราทำไมต้องมาเป็นอย่างนี้วะเนี่ย

ไหนก็เขาก็เอามาปล่อยไว้ให้เราแล้ว
เราก็ดูไปกันละกัน

พูดกันง่ายๆตายตายทั้งหลังอะยก ครัว ตายทั้งหลัง แหม

อย่างก็เป็นปลวกตายยกรัง

ผมจะทำให้เต็มที่ครับ เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง สายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่ง กระทงสองเราแยกทาง ขอบคุณค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ร่วมตอบคำถามกิจกรรมร้องได้ให้ถ่ายผ่าน ไลน์ Official ไทยรัฐเพียง
โจทย์เพลงปริศนาและถ่ายว่า

ลุ้นรับกิฟเซตจากไทยรัฐทีวี
มูลค่าห้าร้อยบาทสัปดาห์ละสิบรางวัล
ร่วมสนุกได้ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาจนถึงวันอาทิตย์
เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
เพียงเท่านี้ก็สามารถร่วมกิจกรรมร้องได้ให้ถ่ายได้แล้วจ้า